ดูความสวยตาแตกของพี่ฟ้าอิงฟ้าวราหะของเรากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคืนนี้นางปังมากกับแฟชั่นโชว์แบบสับห้าลุคห้ารสด้วยกันคุณผู้ชม
วันนี้บันเทิงไทยรัฐรวบตึงมาฝากคุณผู้ชมมาดูกันจ้า
สำหรับโชว์ของอิงฟ้าเมื่อคืนนี้นะคะโชว์นี้เนี่ยไม่ได้มีแค่พี่ฟ้านะพี่แจ๊ค
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูความสับของอิงฟ้าเปิดมาลุคแรกโอ้โห

ก็เป็นตามสไตล์ของน้องอิงฟ้าหรือจะเป็นชุดผ้าไทยกระเป๋าเก๋ที่เป็นสินค้าจากจังหวัดสระบุรี
นี้มาสองชุดเลยนะเก๋เท่ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ดูสวยดูแพงแต่ก็ยังมีความเซ็กซี่เบา
แต่ที่ทำเอาเป็นลมยาดมต้องรีบเข้าก็ต้องเป็นชุดนี้เลยค่ะ
แถมยังมาโพสต์แบบสดใสปลายรันเวย์อีกด้วย

น้องนัทที่เขาไปเนี่ยหูแทบดับคุณผู้ชม
เอฟซีกรี๊ดกันคอแทบแตก

มาแบบสวยจึ้งในชุดราตรีสีแดงสดชุดนี้ค่ะ
ที่สะกดทุกสายตาจริง
ส่วนสาวท็อปเทนจากหลายประเทศที่มาร่วมเดินคือ

สับไฟลุกไม่แพ้กันเลย
โดยเฉพาะอิซาเบลล่าจากประเทศบราซิล
สองพันยี่สิบสอง สวยจริงดูดิสิ โอ้โห หุ่นดีมาก
แล้วชุดแบบอลังการมากคุณผู้ชม
หลังจบงานบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยต้องคว้าตัวพี่ฟ้ามาเปิดใจกันหน่อย
เรียกว่าปังฉลองครบรอบสิบปี
จนบอสนวัฒน์เนี่ยเอ่ยปากเลยนะ
อิงฟ้าเป็นคนดูแลแทน
งานนี้อิงฟ้าเขาพร้อมไหม

แต่ว่าเขาก็มาตรฐานเขาสูงอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องถ้าเราอยากที่จะถึงจุดนั้นเป็นบอสคนได้อะไรอย่างนี้
ก็คงจะต้องเพิ่มศักยภาพของตัวเองมากเข้าไปอีก

ใช่ก็แบบมรดกจากพ่ออะไรอย่างนี้
แต่ว่าจริงต้องเตรียมความพร้อมอีกหลายอย่าง
อีกหลายอีกหลายมันไม่ได้ว่าแบบง่าย
เพราะเราเห็นเราอยู่เบื้องหลังเราเห็นถึงการทำงานอะไรอย่างนี้

เอาล่ะพี่แจ๊คต้องพอมีลุ้นบ้างแล้วแหละ

ค่ะพี่ฟ้า โอ้ยฝากเนื้อฝากตัว
ใช่ค่ะจะมาประกวดมิสแกรนด์หน่อยนะคะ
มิสแกรนด์ไม่ใช่มิสแก่นะคะ

อายุไม่ได้อย่างที่เรือนขวัญบอกไง
เราสามคนไม่ใช่แม่คนเดียว

มันเกินมาหลายปีแล้วพี่แจ๊คไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาจัดเวที
โสอวอร์ดเนี่ย เดี๋ยวฉันจะส่งเธอเข้าประกวด มีเวทีนี้ด้วยเหรอในโลกนี้ แล้วก็มีรางวัลอะไรนะคุณผู้ชมรางวัลแบบข้อขาแข็งแรง
คอลลาเจนต้องเข้าเป็นสปอนเซอร์อะไรแบบนี้นะ ดีดีดี